แต่คุณผู้ชมเรื่องนี้ครับผู้ชายเมายาบ้าคลั่ง
ถือแผ่นกระเบื้องถือไปทำไมล่ะในวัด
ไปขอน้ำดื่มจากพระแล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สำนักสงฆ์บ้านจันหอมครับ
ตำบลโนนสำรานอำเภอกันธรรลักษณ์ศรีสะเกดครับ
เกือบเที่ยงได้ของสิบหกมกราคมเมื่อวานนี้
ผู้ชายคนนี้เมายาบ้าถือแผ่นกระเบื้องมาแล้วมาโวยวาย
โวยวายอยู่หน้าประตูสำนักสงฆ์นะครับ
คือจริงประตูมันล็อกคล้องโซ่อยู่นะฮะ
พอพระท่านเห็นว่าผู้ชายคนนี้เมายาบ้าคุ้มคลั่งมา
ก็จะเปิดประตูนะครับจะเข้าไปจับ
แต่ผู้ชายคนนี้ไหวตัวครับสะบัดแล้ววิ่ง
สะบัดแล้ววิ่งพระท่านก็วิ่งไล่เลยครับ
ไล่ครับจับอยู่สองนาทีครับคุณผู้ชมครับ
หนีไม่รอดพระช่วยกันจับกลับมาที่วัดครับ
ระหว่างทางนะครับผู้ชายคนนี้ที่เมายา
ออกปากบ่นโวยวายตลอดทางนะครับ
กลัวว่าพระท่านจะจับส่งโรงพยาบาล

พระก็บอกเออใจเย็นโยมใจเย็น

จับผู้ชายที่เมายาเนี่ยนอนนะครับ

จังหวะที่เจ้าหน้าที่จะเอาผ้ามัด
ผู้ชายเมายาพูดเป็นภาษาอีสาน

ช่วยกันจับแขนขาคนละข้างนะครับ

สงบสติอารมณ์แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ทีมข่าวไปที่สำนักสงฆ์ที่เกิดเหตุครับ
ไปคุยกับพระขุนแผนจันทสุโพ
พระที่วิ่งไล่จับผู้ชายเมายาคนนี้
ท่านเล่าบอกว่าท่านเป็นอดีตตำรวจอ๋อฮะ
ท่านเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
ลาออกจากราชการมาบวชครับ
ก็เลยรู้ว่าวิธีจับผู้ชายเมายาเนี่ยคลั่งยาต้องทำยังไง
ตอนนั้นนะครับผู้ชายเมายาคนนี้นะฮะ
คือไปยืนอยู่หลังพระนะครับ
แล้วก็เห็นรถพยาบาลก็พยายามจะวิ่งหนี

ไม่อยากให้ผู้ชายเมายาหรือชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อน

พอเขาเห็นพ่อเขาปุ๊บเขาก็ตกใจไง

เขาก็เลยวิ่งสะบัดพระอาจารย์หลุดไป

พยายามจะวิ่งไล่ตามเพื่อจับให้ให้พ่อเขานั่นแหละ
นั่นแหละทีนี้พอสักพักเขาก็มองเห็นรถพยาบาลเหมือนกัน
เขายิ่งตกใจเขาก็วิ่งหนีเต็มกำลังของเขาเลย
อาตมาก็วิ่งเต็มกำลังตามในคลิปนั่นแหละสุดสุดแรงเหมือนกันเพื่อจะให้ทันเขาแต่ก็ตอนนั้นก็คือหมดแรงแล้วก็ นี่พระอาจารย์หลายคนบอกว่าจับจับจับจับเขาให้ได้เพราะว่าให้รถไปโรงพยาบาลมาแล้วเดี๋ยวเขาจะจะลำบากไงถ้าถ้าเราไม่จับได้ถ้า
ส่วนในคลิปต้นเรื่องที่เห็นสามเณรร้องไห้กันนะครับ
ก็คือคงจะกลัวผู้ชายที่คลั่งยาคนนี้เนี่ยฮะ
สามเณรท่านร้องไห้นะครับตอนแรก
ทีมข่าวเราไปถามสามเณรท่านนะท่านก็เล่าบอกว่า
เปล่าไม่ได้กลัวผู้ชายคลั่งยาหรอก
เอาแล้วกลัวอะไรอะกลัวเข็มที่หมอเอามาครับ
เข็มฉีดยาที่จะมาฉีดยาให้ผู้ชายคลั่งคนนี้
มันใหญ่ครับสามเณรท่านเลยกลัว
ท่านก็ยังเด็กอะเนาะ